กลับมาช่วงนี้นะคึกคักเหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกินกัน
เย เย้ ดีใจ ยังไม่ อิ่มยังไม่อิ่ม กิน้ ข้าว เป็นอะไร กินกินข้าวอะไร ดีใจ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวที่มันแบบรวดเร็วรวดเร็ว
เฉลยได้ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวข้าวจรวดข้าว ข้าวซอย ไม่ใช่ พอแล้วขอเฉลยสักทีเถอะเดี๋ยวเวลาหมด
ข้าวแตนที่จังหวัดลำปางเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านต้นตำรับเลยนะครับ
นี่จิรวัตรข้าวแตนคำเดียวเจ้าแรกด้วยเอ๊ะทำไมต้องคำเดียวอะ
คำเดียวอิ่ม เขาบอกว่าคำเดียวไม่เคยพอนะจริง
ต้องกินหลายคำถึงจะอร่อยไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณนันทพรธวระครับ
ตลอดข่าวอาทิตย์นี้ค่ะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือกันมาที่จังหวัดลำปางอีกแล้วค่ะ
จังหวัดที่เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินรวมถึงที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ
ก็คือของฝากขึ้นชื่ออย่างข้าวแตนค่ะและวันนี้นะคะมาถึงลำปางทั้งที
ก็ต้องพาไปดูข้าวแตนที่เรียกได้ว่าเป็นต้นกำเนิดอันดับหนึ่งของจังหวัดลำปาง
แต่ว่าจะไปด้วยวิธีไหนก็ต้องรถม้านี่แหละค่ะมาถึงเมืองรถม้าทั้งที

เยือนถิ่นรถม้าทั้งทีก็พลาดไม่ได้ที่จะพาคุณผู้ชมนั่งรถม้าชมเมือง
เพลิดเพลินกับบรรยากาศของบ้านเรือนในแบบล้านนา
และชิมขนมที่เป็นเอกลักษณ์พลาดไม่ได้อย่างข้าวแต่นน้ำแตงโม
ซึ่งเป็นทั้งของฝากของทานเล่นที่นิยมทางภาคเหนือ
ทีมข่าวตลอดกินพาคุณผู้ชมมากันที่อำเภอกเกาะคา
คุณจิดาภาโอสถหรือป้าพร เจ้าของต้นตำรับจิรวัตรข้าวแตน
ซึ่งมีการพัฒนาเพิ่มรสชาติหลากหลายตามยุคตามสมัย
ถูกปากถูกใจนักชิมกันมากขึ้น
โดยป้าพรได้รวมกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรน้องลาย
ทำผลิตภัณฑ์ข้าวแตนจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ
สำหรับขั้นตอนการทำข้าวแตนเริ่มจากการนำข้าวเหนียวที่นึ่งแล้ว
คลุกเคล้ากับน้ำแตงโมคล้ายข้าวเหนียวมูลที่ทรงกลิ่นหอมอ่อน
จากนั้นนำมาเข้าแม่พิมพ์รูปร่างต่างมีทั้งแบบหัวใจทรงกลม
ขนาดเล็กใหญ่แบบพอดีคำตามใจชอบ มีขนาดเล็กสุดคือ
ขนาดเท่าเหรียญห้าสิบสตางค์เท่านั้นจ้า จากนั้นนำข้าวแตนไปตากภายในโดมพลังงานแสงอาทิตย์
ใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วัน และข้าวแตนที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะคะ
ก็ผ่านขั้นตอนการตากแดดมาเป็นเวลาหนึ่งวันค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำข้าวแต่นที่เห็นทั้งหมดไปสู่ขั้นตอนการทอดค่ะ
นำข้าวแตนที่ผ่านการตากแห้งไปทอดด้วยไฟแรงยังไม่เสร็จเท่านั้นค่ะ
จะต้องนำไปอบต่อซึ่งจะทำให้ข้าวแตนสามารถเก็บรับประทานได้นานเป็นปีเลยค่ะ
ป้าพรบอกว่าจุดเริ่มต้นของการคิดค้นทำข้าวแตนคำเดียว ก็คือต้องการให้ข้าวแตนนั้นพกพาสะดวกและรับประทานง่าย
มีลูกค้าที่จะต้องการที่ว่ากินกับในรถหรือว่าเดินทางไปทางไหนมันบ่หก
เพราะว่าแผ่นใหญ่มันจะพกยากและหนึ่งสองแล้วก็ทำให้มันหักง่าย
เลอะเทอะอยู่ในอยู่ในรถในลากินในรถในลามันเลอะเทอะ
ก็เลยบอกคิดออกมาเป็นคำเล็กๆที่มันกินง่ายสำหรับพอคำอะจ้ะ
ก็ได้สะดวกกับการกิน ก็เลยเป็นต่อยอดของกลุ่มจิรวัตรข้าวแตนขึ้นมาเจ้า
ก็ได้ ได้ออเดอร์เข้ามาพอตอบรับจากลูกค้าเยอะมาก
รสชาติเจ้าและคุณภาพที่เขาสามารถตลอดนี่นะเจ้า
สิบ สิบเจ็ด ปีที่เราทำมา
ลูกค้าจะยังตอบรับเราอยู่ดีเสมอเจ้า
จะมีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาทำแตกต่างจากกลุ่มอื่นไปเรื่อยๆเจ้า
ปัจจุบันจิรวัตรข้าวแตนมีการพัฒนารสชาติมาอย่างต่อ
เนื่องจนมีมากกว่า ยี่สิบ รส ทั้งรสธัญพืช หมูยองพริกเผา
ราดน้ำอ้อยคลุกงา วาซาบิ ฮอตสไปซี่ ทุเรียน กระเทียมพริกไทย
ล่าสุดมีรสหมาล่า โอ๊ยชิมกันไม่หมด แต่ที่ถูกอกถูกใจนักชิม
ทั้งในและต่างประเทศคงหนีไม่พ้นรสต้มยำเครื่องสมุนไพร
ที่คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีการันตีคุณภาพด้วยยอดสั่งจองอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลนะคะคุณผู้ชม เฉลี่ยเดือนละ สี่ถึงห้า ตันเลยจ้า
ต่อไปในการพัฒนาในเรื่องของรสชาติ เราไม่เคยหยุดพัฒนาเรื่องรสชาติ
อะไรที่เป็นกระแสของผู้บริโภคอะไรที่เป็นความต้องการของลูกค้า
เรายินดีที่จะทำให้อยู่เสมอเช่นอย่างล่าสุดเนี่ยเรามีในส่วนของรถหมาล่า
ซึ่งตอนนี้เราได้จดสิทธิบัตรแล้วเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย
ก็คือข้าวแตนคำเดียวรสหมาล่านะครับ
นอกจากนี้เรามีอีกประมาณ ยี่สิบ กว่ารสชาติ ซึ่งเราก็ทำ
ก็คือไม่ว่าใครจะทำแบบไหนเราก็พัฒนาไปอยู่เสมอ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นจุดเด่นของอันหนึ่งที่ที่จิรวัตรเราไม่ไม่มีใครทำได้เหมือนกับเรา
การพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นยังคงเดินหน้าต่อไป
ภายใต้การรวมกลุ่มสมาคมการค้าข้าวแตนจังหวัดลำปาง
ผลักดันให้ข้าวแตนนั้นเป็นสินค้าไอจี
หรือสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีคุณภาพ
ส่งออกจำหน่ายต่างประเทศได้ผลการตอบรับอย่างดี
นอกจากจะสร้างรายได้กลับคืนท้องถิ่นและคนในชุมชนแล้ว
ยังร่วมสืบทอดภูมิปัญญาการถนอมอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยอีกด้วย
นันทพรธวระ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ใครไปเที่ยวลำปางนะครับอย่าลืมซื้อมาฝากกันด้วยนะสำหรับข้าวแตนจิรวัตร
อยากลองชิมเหมือนกันเขาบอกมีตั้งหลายรสชาติด้วย
มีรสชาติใหม่น่าสนใจมากแวะไปทานกันได้นะคะ
มาเอาใจคนธาตุแมวกันต่อแบบคนที่เป็นธาตุแมวชอบน้องแมวอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเราจะพาไปร้านกาแฟในจังหวัดพิศนุโลก
ร้านนี้คุณผู้ชมสามารถไปจิบกาแฟอร่อยแล้วก็ไปใกล้ชิดกับน้องแมวได้เลย

จริงไม่ได้ไม่ได้ห้ามให้อาหารสัตว์นะคะคุณ
ร้านกาแฟที่ว่าร้านนี้มีชื่อว่าฟองแมวคาเฟ่
ตั้งอยู่ในซอยพระลือหนึ่งเขตเทศบาลนครพิศนุโลก
หรือที่คนเมืองสองแควร์เขาเรียกกันติดปากว่าซอยเจรนัยเพชรเก่าคุณ
ซึ่งเป็นเส้นทางทะลุไปยังสี่แยกวุ่นวายตัดกับถนนศรีหราชเดโชชัย
โค้งท้ายบ้านคลอง

นั่นแหละแถวโค้งท้ายบ้านคลองรู้จักอย่างดี
ผู้ดูแลร้านนี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะคะ
เป็นของพี่ชายเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
แต่ว่าพี่ชายชื่นชอบแล้วก็รักน้องแมวมาก
ก็เลยปิ๊งไอเดียเปิดร้านกาแฟพร้อมทำห้องเลี้ยงแมวไว้อีกเก้าตัว
เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เข้าไปเล่นกับแมวไปอุ้มแมวอย่างใกล้ชิด
ร้านฟองแมวคาเฟ่นะคะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม
แต่ห้องน้องแมวเขาจะปิดหนึ่งทุ่มเพราะว่าต้องปิดแอร์ในห้องเพื่อให้อาหารแมว
ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจก็แวะไปจิบกาแฟนะคะหรือว่าเครื่องดื่มชนิดต่าง
พร้อมกับเล่นกับน้องแมวอย่างใกล้ชิดได้สามารถแวะไปได้ทุกวันเลยค่ะคุณ
ผมว่าสาวน่าจะชอบนะร้านนี้ใครที่เป็นธาตุแมว
ชื่นชอบแมวไปร้านนี้สั่งกาแฟแล้วก็ไปนั่งเล่นกับแมวนะ
ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะส่งข้อความผ่านทางไลน์มาทักทายเยอะแยะเลย
รวมไปถึงหลายคนติดตามอยู่ต่างประเทศบอกว่าที่นอเวย์ชัดแจ๋วเลย
ขอบคุณทุกข้อความไลน์แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะเดี๋ยวไปดูฟุตซอลไทยลีกต่อนะครับคู่สำคัญเลยนะครับ
ท่าเรือเจอกับราชนาวีคู่นี้ท่าเรือต้องการสามแต้มมาก

เอาล่ะส่วนช่วงนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อน

สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ